คุณผู้ชมไปที่งานสวดพระพิธรรมศพของลาลาเบลค่ะ
นางสาวธิติมานรพันธ์พิพัฒน์นะคะที่วัดสแกงามเขตบางขุนเทียนคืนวันที่สี่
ยังมีครอบครัวพ่อแม่และแฟนนุ่มรวมถึงลูกสาววัยสามขวบของลาลาเบลนะคะ
และเพื่อนในวงการพริตตี้ไปร่วมงาน
เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่จากกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ
มาร่วมแสดงความอาลัยรวมทั้งดำเนินการให้ความช่วยเหลือครอบครัวของลาลาเบล
ทั้งเรื่องของคดีความทั้งเรื่องของการตรวจชนสูตรศพ
รวมถึงเรื่องของเงินช่วยเหลือนะคะ
ทางครอบครัวบอกว่ายังไม่มีการชาปนกิจ
กว่าผลชนสูตรจะออกมาเป็นที่ชัดเจนว่าสาเหตุการตายของลาลาเบลคืออะไร
รวมถึงต้องรอดูว่าเรื่องคดีความจะมีความชัดเจนเมื่อไหร่
ถ้าถ้าชัดเจนแล้วเนี่ยนะคะทางครอบครัวก็จะกำหนดวันในการชาปนกิจทันที
เดี๋ยวไปฟังเสียงแม่ของลาลาเบลค่ะ
คนที่อยู่กับน้องเป็นคนสุดท้ายอะครับ เขาได้ติดต่อมาเพื่อที่จะขอมาเคารพศพ ไม่มีไม่มีไม่มีไม่มีเลย อืม
เขามาครั้งนี้จะเปิดรับยังไงบ้างไหมครับ เขาอยากมาก็ไม่ก็ไม่อะไรนะ

แม่ ตอนนี้ผลชนะสูตรยังไม่เป็น

ก็จะเก็บไว้ก่อนจนฝ่าจนฝ่ามันจะชัดเจนว่าเออ

ทำกับผู้หญิงตัวเล็กเนอะแล้วก็ไม่มีสติ
ดูไม่ได้เลยโหน่าเกลียดมากทุเรศมาก
ไม่ใช่คนเลยอะจริง
แล้วไม่คิดว่าสิ่งนี้จะเกิดกับลูกด้วยเพราะลูกเป็นคนดีมาก

ความที่เขายังเล็กอยู่คือตอนมาลดน้ำศพ
แล้วเอาแม่เขาลงเขาก็บอกแม่เขานอนในกล่อง

ยังเล็กมากอะ ดูสิไม่เหลือเลย
ชาปนกิจลาลาเบลยี่สิบสองกันยายนก็ลบทิ้งไปแล้ว
เพราะว่าทางครอบครัวบอกว่ารอจนกว่าเรื่องของคดีจะมีความชัดเจน